คุณผู้ชมคะไปกันที่เขานอหน่อยนะคะ
จังหวัดนครสวรรค์โอ้โหสุดสัปดาห์นี้คนแน่นขนาด
เลยจริงค่ะ เยอะเลยคือภาพแบบแตกต่างเลยนะ
คือต้องบอกว่าอาจจะมาแรงแซงบ้านกอกก็ได้
ให้ดูสิคะนี่โอ้โหรถเยอะคนแยะ เขาบอกบางคน
เหมารถทัวร์ไปเลยค่ะบางคนลางานไปก็มีนะคะ
อยากจะไปเห็นพญาวานอนค่ะนี่คือบริเวณยอดเขาหนอนะคะ
คนเนี่ยมารอกันตั้งแต่เช้าเลยกะว่าวันนี้ฉันจะต้องได้เจอลิงยักษ์ที่เขาเห็นกัน
ที่ชาวบ้านก็ถ่ายรูปกัน แต่ไม่เจอคุณผู้ชมนะ
เสียดายมากวันนี้ไม่มีใครเจอพญาวานอนเลยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าสงสัยคนเยอะมันเลยตกใจกลัวหรือเปล่า
หรือเพราะเมื่อวานเป็นวันพระมันเลยออกมาหรือเปล่า
บางคนรอตั้งแต่เช้าจนฟ้ามืดไม่เจอนะคะผิดหวังกลับบ้านกันไป
ให้คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงกันหน่อยละกันที่ยอดเขาหน่อ
ที่เมื่อวานนี้มีการถ่ายภาพพญาวานอนเอาไว้ได้ค่ะ
เราส่งโดรนบินขึ้นไปเลยนะ ลักษณะก็จะเป็นเขาหินปูนที่สูงชัน
อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันไม่มีทางเดินค่ะ
คนเดินขึ้นไปไม่ได้ ลักษณะเป็นต้นไม้ขึ้นประปราย
เป็นชะง่อนผาชาวบ้านก็คิดว่ามันต้องเป็นที่อยู่อาศัยของพญาวานอนแน่

อาจจะนอนอยู่ตามชะง่อนผาหรือเปล่า
ตอนที่เราเอาโดรนบินมุมสูงช่วงกลางวัน

ไม่เห็นลิงตัวใหญ่ไม่เห็นพญาวานอน
ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหินกับต้นไม้เนี่ยค่ะ
ตลอดทั้งวันนะคะประชาชนจากทั่วทุกสารทิศก็มาที่เขาหน่อเป็นพันคนเลย
รถนี่ติดยาวเลยนะคะอย่างที่บอกบางคนเหมารถบัสมาเลย
เขาบอกว่ายอดเขาหน่อที่เมื่อวานนี้คุณเปียชาติผู้สื่อข่าวเราเดินขึ้นไปอะ
เจ็ดร้อยแปดสิบขั้นที่เป็นทางเดินปูนหกร้อยแปดสิบขั้น
แล้วก็บันไดเหล็กอีกร้อยกว่าขั้นนักท่องเที่ยวเป็นพันเดินตามรอยไปแล้วนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าไม่เจอลิงยักษ์ก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าจุดข้างบนที่เป็นจุดชมวิวเนี่ยสวยมาก สวยแบบลืมหายใจ ค่ะ
คุ้มค่าเลยจริงจริงนะคะแล้วบนยอดเขาหน่อเนี่ย
มีจุดที่มีรอยพระพุทธบาทด้วย นี่ตรงนี้เป็นจุดชมวิว
ภาพมุมสูงสวยจริงๆ รอยพระพุทธบาทก็อยู่ตรงจุดนี้แหละค่ะ
นักท่องเที่ยวก็เลยเนี่ยเดินตามรอยกันขึ้นมาเยอะเลยนะคะ
เทียบจากช่วงเวลาก่อนที่จะมีคนไปเจอพญาวานอนจนทำให้เขาหน่อเป็นที่รู้จักอะ
นายอินทัศน์สิริจันโทคนที่ถ่ายภาพลิงยักษ์เป็นคนแรกได้เขาบอกว่า
วันนี้ถึงจะไม่เจอพญาวานอนก็รู้สึกโล่งใจนะคะตอนแรกเขากังวลใจมากเลยว่า
คนจะหาว่าเขาสร้างกระแสเพราะว่าเขาเป็นคนถ่ายได้คนแรก
แล้วก็มีหลังจากนั้นมีอีกหลายคนถ่ายได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น
เขาบอกว่าใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
คนแถวนี้เขาเชื่อกันเพราะเป็นความเชื่อของผู้เท่าผู้แก่ค่ะ
โล่งใจครับเพราะมันเหมือนกับเราไม่ได้โกหกเขาอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวจะหาว่าสร้างภาพ พอดีมีประชาชนมีนักข่าว ได้เห็นร่วมกันก็ดีใจครับ
คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ก็เตรียมลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงในสัปดาห์หน้านะคะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสองนครสวรรค์
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ค่ะ
ทางผู้มนุยการค่ะพอธนิษฐ์หนูยิ้ม
ก็บอกว่าจากการสำรวจประชากรลิงที่เขาหน่อเขาแก้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เป็นลิงสแหมดนะคะมีประมาณ ห้าพันแปดร้อย ตัว
ลิงสมัยขนาดใหญ่สุดที่เจอเนี่ยค่ะน้ำหนักประมาณสิบกิโลกว่า
ความยาวลำตัวห้าสิบสี่เซนติเมตรนี่นะคะ หางยาวห้าสิบสี่เซนติเมตรแบบนี้
จากภาพถ่ายค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นลิงชนิดไหน
เป็นพญาวานอนตัวใหญ่มากจริงหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นภาพถ่ายระยะไกล
ถ่ายจากจุดที่อยู่ข้างล่างแล้วก็มองขึ้นไปข้างบนแบบนี้
มันอาจจะมีการหักเหของแสงของมุมกล้อง
ก็เลยอาจจะทำให้มองเห็นวัตถุขนาดใหญ่เกินความเป็นจริงได้
เย็นวันนี้ชาวบ้านไปรอดูกันเยอะเลยนะคะ
แล้วอย่างที่เราเคยนำเสนอไปช่วงเย็นนี่ค่ะ
จะเห็นฝูงค้างคาวบินออกมาจากถ้ำนะคะ
ชาวบ้านไปดูเขาก็ตื่นเต้นไม่เจอพญาวานอนไม่เป็นไร
เห็นภาพธรรมชาติแบบนี้ฝูงค้างคาวแบบนี้
เขาก็ตื่นเต้นกันก็ถ่ายภาพเก็บเอาไว้ถือว่าคุ้ม
อย่างน้อยก็ได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวได้เห็นธรรมชาติสวยงามนะคะ
เดี๋ยวรอสัปดาห์หน้าเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไป
เดี๋ยวจะตรวจสอบให้ว่าเป็น พญา วานอนจริงไหมนะคะ ใช่ ค่ะ อืม